เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวของคนทำแผงลอตเตอรี่ตกเอาไว้
ตกทั้งแผงเลยคุณผู้ชมทั้งแผงเลยไม่รู้ตกมาได้ยังไง
ล่าสุดเจอเจ้าของแล้วค่ะนะฮะก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขานั่งกระบะมากับเพื่อนที่ไปรับสลากมาขายแต่ว่ามันของมันต
โดยที่ไม่รู้ตัวนะก็เลยมารับของคืนโอ้โหร้องไห้ดีใจมาก
สามพัน แล้วก็ให้ลอตเตอรี่ไปลุ้นโชคอีก สิบ ใบนะเป็นการตอบแทนนะครับ
นางวงเดือนวงรินยองอายุสี่สิบปีเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ครับ
นำต้นคั่วไปแสดงกับตำรวจภูทรสามร้อยยอดที่ประจวบ
เพื่อไปขอรับแผงลอตเตอรี่คืนที่ทำหายไป

เดินทางมากับรถกระบะพร้อมกับเพื่อนสิบกว่าคน
ไปซื้อลอตเตอรี่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

ระหว่างเดินทางกลับวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ย
แผงลอตเตอรี่หล่นหายโดยที่เธอไม่รู้ตัว

ถึงสุราชแล้วถึงรู้อะครับนะครับ

เขาโพสต์เอาไว้ตามหาประกาศ

แล้วก็ไปเจอก็เลยเดินมารับของคืน

ขนมาหมดแล้ว อืมแล้วตอนนั้นรู้สึกไง
แล้วพอเรามารู้ว่ามีคนเจอนี่เรารู้ได้ยังไงคะ

ยังร้องไห้ตาบวมด้วยความดีใจนะฮะ
แล้วก็ขอบคุณนายมนตรีบุญชูอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นนุ่มรับเหมาต่อเติมบ้านที่เก็บเอาไว้ได้
แล้วก็บอกว่าตื้นตันใจมากเลยขอบคุณมาก

แล้วก็ให้ลอตเตอรี่ไปสิบใบให้กับนายมนตรี
เพื่อเป็นสินน้ำใจเผื่อถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ทางด้านตำรวจภูทรสามร้อยยอดก็มอบประกาศกิจคุณให้กับนายมนตรีด้วยนะครับ
เป็นการยกย่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำความดีต่อไป
นอกจากนั้นตำรวจก็จะช่วยกันอุดหนุน
อุดหนุนลอตเตอรี่ของแม่ค้าคนนี้
ตำรวจที่สอนอนนี้ก็ซื้อกันหลายใบเหมือนกันนะฮะ

ก็ระวังนะขนของแบบนี้ที่กระบะระวังของหล่นนะครับ